วัดแห่งหนึ่งเช้าขึ้นมาเนี่ยหลวงพ่อท่านตื่นมาเนี่ยครับ
ถูกโยนข้ามกำแพงวัดมาแล้วในถุงเนี่ยฮะ
มีลูกสุนัขอยู่นะครับเอาไปดูนะฮะ ดูเขาทำสิ
น้องอยู่ในถุงพลาสติก อ้าว
ปล่อยแล้วนะลูกนะ อ่าดูลูก โอ้โห ไป
ลงมาลงมาลงมาเลย ลงมาเลย น้องพลาสติก ลงมาดิ
มีเพื่อนเล่นแล้วเว้ย นี่ฮะ ลูกสุนัขตัวนี้ครับ
แม่กำลังน่ารักเลย ใครก็ไม่รู้ฮะ
คงจะเอามาปล่อยวัดนั่นแหละนะเลี้ยงไม่ไหวเนี่ยนะฮะ
แต่ว่าโยนข้ามกำแพงในถุงพลาสติกเนี่ยฮะมันอยู่อย่างนี้ฮะ
ดีนะกำแพงไม่สูงมาก ลงมานี่คงแอ๊กคงเจ็บอยู่เหมือนกันนะครับ
พระครูประยุทธ์ศรีละสุนทรนะครับท่านจ้าวาดวัดศรีบุญชุมบ้านป่าศักดิ์
ที่ตำบลศรีถ้อยอำเภอแม่ใจจังหวัดพยาวเนี่ยท่านมาเจอพอดี
ท่านบอกว่าเช้าวันนี้เนี่ยนะฮะมาเจอถุงพลาสติก
ถูกทิ้งไว้ข้างกำแพงในวัดพอเข้าไปดูก็เป็นเนี่ยฮะ
ลูกหมานะเป็นสุนัขพันธ์ไทยผสมนะครับอายุสักเดือนเดียวอะเนี่ยตัวเนี้ยกำลังน่ารักเลย
มันอยู่ในถุงก็แกะช่วยเหลือออกมา ก็ไม่รู้จะตั้งชื่ออะไร
ชื่ออะไรดี ชื่อพลาสติกไปเลย ชื่อน่ารักดีอยู่ในถุงพลาสติก
ไปเลยพลาสติกนี่ฮะแล้วสุนัขตัวน้อยตัวใหญ่แถวนั้น
เออก็ดีนะมันก็ไม่กัดนะมันก็มาเล่นด้วยอะไรด้วย
หลวงพ่อท่านบอกว่าคาดว่าญาติโยมเนี่ย
คงอยากจะเอาหมามาทิ้งวัดนั่นแหละ แม้แต่ คือโยนข้ามกำแพงอย่างนี้เนี่ย
มันอันตรายเกินไปค่ะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าหลวงพ่อจะบอกว่า
ให้เอามาวางทิ้งไว้นะเพราะว่าหมาแมวที่วัดนี่ก็เยอะเหลือเกิน
บางทีเอามาทิ้งเอาไว้ก็อันตรายเกิดมาดูกันไม่ทันเนี่ย
สุนัขตัวอื่นอะไรตัวอื่นมันมาเห็นเข้ามันมากัดมันขย่ำเข้าเจ็บตายขึ้นมายุ่งอีก
เพราะฉะนั้นก็เลยฝากบอกว่าคือใครมีมีสัตว์เลี้ยงอะ
ยังไงก็ดูกันให้ดีเลี้ยงไหวเลี้ยงไม่ไหวยังไง จริง
หรือถ้าเลี้ยงไม่ไหวแล้วเนี่ยไปติดต่อหน่วยงานเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
ให้เขาไปดูแลไปช่วยเหลือให้ ไม่ใช่มาทิ้งวัดอย่างนี้หลวงพ่อฝากบอก ครับ ใช่ นะคะ